ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับเป็นข่าวลือหนาหูเลยนะครับว่า
เตรียมที่จะย้ายออกจากทีมครับเรื่องราวก็คือการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสองนะครับ
ฉากแล้วเมื่อวานนี้นะฮะแล้วก็ประเด็นที่ฟุตบอลแฟนฟุตบอลเนี่ย
ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวหลักของทีม นอกจากนี้ยังไม่มีรายชื่อแม้กระทั่งเป็นผู้เล่นสำรองด้วยนะครับ ครับ
มันก็เลยมีข้อสงสัยว่าธนบูลเกษารัฐจะไม่ได้อยู่กับทีมต่อไปในซีซั่นนี้
อย่างไรก็ตามก็มีข่าวอีกเช่นกันนะครับว่าสโมสรในระดับที่กำลังลุ้นแชมป์
กำลังเจรจาเพื่อขอซื้อตัวแข้งรายนี้ไปร่วมทีม แต่ยังไม่มีความคืบหน้าจากสโมสรแต่อย่างใดนะครับ ครับ
อนาคตของแข้งรายนี้ก็ยังต้องติดตามนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดลงในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ
ส่วนในวันอังคารที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับ
นักเตะไทยก็มีดาวดังจากฤดูการก่อนและนักเตะที่เสริมทัพเข้ามานะครับ
เรียกได้ว่ามากันเยอะเลยทีมชาติไทยทั้งนั้นครับ
ส่วนผู้เล่นต่างชาตินะครับที่สามารถลงทะเบียนได้สี่คนทางสโมสรเนี่ยก็เลือก
เป็นตัวแทนในโคต้าเอเชียแต่ก็ไม่มีรายชื่อของไม้
วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
ก็ถ้าผ่านรอบนี้ไปได้นะครับทั้งสองตัวแทนสโมสรจากไทยก็จะไปเล่นในรอบที่สามต่อจะจะเล่นเป็นทีมเยือน
นั่นคือโอกาสในรอบต่อไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรอบนี้ต้องผ่านก่อนนะ